เอามาต่อกันที่เรื่องของต่างประเทศค่ะ
ก่อนหน้านี้ประธานาธิบดีดิลมารูเซฟนะคะประธานาธิบดีหญิงของบราซิลนะคะ
มีข่าวว่าตกแต่งบัญชี ก่อให้เกิดการต่อต้านจากประชาชน ครับ

ล่าสุดค่ะคณะกรรมาธิการพิเศษจากรัฐสภาของบราซิล
มีมติเห็นชอบให้ดำเนินการตามกระบวนการถอดถอนประธานาธิบดีค่ะ
คณะกรรมาธิการรัฐสภาบราซิลที่มีสมาชิก หกสิบห้า คนค่ะ
ลงคะแนนเสียงเห็นชอบ สามสิบแปด ต่อ ยี่สิบเจ็ด เสียง
เสนอแนะให้มีการเดินหน้ากระบวนการถอดถอนนางดิวมารูเซฟ
ประธานาธิบดีบราซิลจากกรณีที่นางรูเซฟ
ถูกกล่าวหาว่าตกแต่งบัญชีรัฐบาลเมื่อปี สองพันห้าร้อย
เพื่อปกปิดการขาดดุลงบประมาณที่เพิ่มมากขึ้น
มตินี้นะคะจะถูกนำเสนอเข้าสู่สภาผู้แทนราษฎร
เพื่อลงมติภายในวันอาทิตย์หรือว่าวันจันนี้
แล้วจะมีการเสนอเรื่องไปยังวุฒิสภา
ซึ่งจำเป็นต้องอาศัยเสียงสองในสามให้ดำเนินการต่อไป
ซึ่งในขั้นตอนนี้นะคะนางรูเซฟจะต้องหยุดพักการทำหน้าที่ หนึ่งร้อยแปดสิบ วันค่ะ
นายโอเซเอดูอาโดกอโซขออภัยนะคะกอโดโซค่ะซึ่งเป็นอัยการสูงสุดของฝ่ายรัฐบาล
ออกมาประนามความพยายามที่จะฟ้องถอดถอนนางรูเซฟ
ซึ่งเขาได้กล่าวว่าเป็นเรื่องไร้สาระที่จะขับไล่ประธานาธิบดีทั้งที่ไม่ได้ก่ออาชญากรรมใดๆค่ะ
ในขณะที่นายโจแวร์ อารันเตส ประธานคณะกรรมาธิการรัฐสภากล่าวว่า
คณะกรรมาธิการชุดนี้เป็นที่ยอมรับเพราะว่าได้รับการสนับสนุนจากบรรดาสมาชิกรัฐสภา นักเศรษฐศาสตร์และสื่อมวลชน
ขณะนี้ตำรวจทั่วประเทศค่ะกำลังเตรียมความพร้อมสำหรับการประท้วงที่จะเกิดขึ้น
หลังคณะกรรมาธิการชุดนี้มีผลการลงประชามติออกมา
โดยในกรุงบราซิเลียเจ้าหน้าที่ได้นำเครื่องกีดขวางซึ่งเป็นโลหะมีความสูง สอง เมตรมาติดตั้ง
เพื่อที่จะแยกกลุ่มผู้สนับสนุนและกลุ่มผู้ที่ต่อต้านรัฐบาลออกจากกันค่ะ